เห็นคนแห่แชร์กันในโซเชียล

เป็นภาพเตียงผู้ป่วยที่มีเจ้าที่จากโรงพยาบาลตำรวจ

คนที่นอนบนเตียงผู้ป่วยดูคุ้นๆคุณว่าใครคะ คล้ายๆคุณทักษิณน่ะดูไกลๆก็คล้ายๆอะ ต่อให้ใส่แมสก็ตาม ด้วยทรงผมด้านข้างเนี่ย ใช่ คือ เออ
นะคะแล้วทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมพอมีการแชร์กันแบบนี้
คนก็ตั้งคำถามกันทันทีว่า

สรุปใช่นะคะคุณคิง
คุณผู้ชมใช่คุณทักษิณชินวัฒน์จริงค่ะ

ก็ถูกเปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ

เป็นภาพที่มีการเข็นเตียงผู้ป่วยค่ะ
ไปย้ายไปยังอีกตึกหนึ่งของโรงพยาบาลตำรวจ

เมื่อเช้าวานเมื่อวานนี้นะคะ

อ๊ะไปไหนนี่ก็ล่าสุดเนี่ย

ก็ออกมาเปิดเผยถึงภาพนี้ค่ะ

ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะคะ

ทีมแพทย์ที่รักษาและประเมินสุขภาพของคุณทักษิณ

สุดท้ายก็เสร็จแล้วก็มีการประเมินสุขภาพด้วยนะคะ
จึงต้องมีการย้ายตึกคุณ

ก็มีการเข็นรถเข็นผู้ป่วยออกมาแบบนี้
จึงปรากฏภาพคุณทักษิณออกมา

เป็นไปตามระบบการรักษาผู้ป่วยของแพทย์ค่ะ

ผู้สื่อข่าวจริงๆพยายามติดต่อสอบถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง

ทุกอย่างเป็นไปตามหลักการคุ้มครองสิทธิผู้ป่วย

อีกหนึ่งท่านที่ต้องถูกถามนะคะเรื่องนี้

ก็ยืนยันว่าเป็นการให้ความเป็นธรรม

ของคุณหมอชนน่านนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านบอกว่าส่วนตัวท่านเองยังไม่ได้เห็นภาพนะ

แต่ก็ชี้แจงแหละว่ารัฐบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องโดยตรงปฏิบัติทุกอย่างตามกฎหมายค่ะ โซเชียลมีเดียตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือของรัฐบาลหรือเปล่าแล้วก็มองว่าภาพเหมือนการเตียงดูไม่สมจริงไม่สมเป็นคนป่วย ไม่ไม่ได้ดูเรื่องนี้ครับ ไม่ได้ดูเรื่องนี้รัฐบาล รัฐบาล รัฐบาลหมายถึงคณะรัฐมนตรีและก็
ฝ่ายปฏิบัติที่เขาดำเนินงานอยู่นะครับ แต่ละส่วนก็มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงเขาก็ทำตามบทบัญญัติของกฎหมายไป อะก็เป็นภาพที่บอกว่า

คุณผู้ชมเห็นบอกว่า ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะ
จะมีการเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการ
ในเรื่องของการตรวจสอบว่า
เรื่องของการพักรักษาตัวของคุณทักษิณเนี่ยเกินกว่า หกสิบ วัน
ก็จะมีการส่งความคิดเห็นต่าง
ไปต่อผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ

เดี๋ยวจะมีกระบวนการทางการรักษากันต่อไปอย่างไรด้วยนะคะอืม ครับ